บางครั้งเนี่ยโจรมันก็มาในคราบของคนดีมีน้ำใจ
สุดท้ายก็กลายร่างเป็นมิจฉาชีพอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณลุงล้านนะฮะ
คุณลุงล้างอายุเจ็ดสิบปีเขาเป็นคนขายเฉาก๊วย
มีเด็กผู้ชายวัยรุ่นมาลุงลงทะเบียนหรือยังเนี่ยรับเงินห้าพันบาทเนี่ยเยียวยา
หวังดีลุงก็ลงไม่เป็นหรอกหลานเอ้ยทำยังไงวัยรุ่นก็หวังดี
เอามาลงที่มือถือผมเดี๋ยวผมลงให้เอาข้อมูลของลุงไปลงเสร็จปุ๊บ
เงินออกมาแค่นี้ลุงก็โอ้ยพันหนึ่งดีใจแค่นี้ลุงก็ดีใจแล้ว

แจ้งความเสร็จปุ๊บวัยรุ่นบอกว่าลุงครับเดี๋ยวผมผมยอมรับผิดแล้ว
เดี๋ยวผมขอใช้คืนให้ทีละพันได้ไหมลุงบอกไม่ได้
เอาเรื่องเอาความโดนจับแน่นอนคุณลุงไม่ยอมความแน่นอนนะฮะ
คุณลุงคนนี้นะชื่อจริงคือนายบุญไหลมอมขุนทศรุงล้าน
อายุเจ็ดสิบปีอยู่บ้านคนเดียวครับที่ตำบลธนงพระอำเภอปากช่องที่โคราช
มีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างตะเวนขายเฉาก๊วยตามหมู่บ้านนะฮะ
วันที่สี่ที่ผ่านมาไปขายเฉาก๊วยหน้าโรงเรียนขนงพระใต้
มีวัยรุ่นชายคนหนึ่งไปซื้อเฉาก๊วยแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปถามลุง

ลุงก็บอกว่ายังทำไม่เป็นไม่ได้ดูข่าว
เพราะลุงไม่ได้ดูโทรทัศน์เลยอ่านหนังสือก็ไม่ออก
วัยรุ่นก็เลยอาสาลงให้โดยใช้มือถือของตัวเองนะฮะ

วันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
จากนั้นกดเสร็จปุ๊บเอาเงินให้ลุงหนึ่งพันบาท

นึงคือลุงไม่รู้ว่าเขาให้กี่บาทนะฮะ
แล้วสุดท้ายนะลุงเห็นเด็กคนนี้มีน้ำใจ
ลุงให้เฉาก๊วยไปกินฟรีสิบถุงด้วย

เนี่ยฮะด้วยความที่ลุงไม่ทราบเลยนะฮะ
หลังจากแยกย้ายกันไปมีแม่ค้าคนหนึ่งเขาเห็น
ลุงทำไมลุงได้ให้เด็กคนนั้นไปกดเงินให้
แล้วได้กี่บาทลุงบอกได้พันเดียว
โอ้โหแม่ค้าบอกไม่ใช่แล้วลุงลุงโดนโกงแน่นอน
นะฮะพลเมืองดีเลยพาลุงจุงมือกันไป
ธนาคารกรุงไทยสาขาปากช่องไปปรับสมุด

ค่ะนี่ฮะแต่กดให้ลุงพันเดียว
วัยรุ่นคนนั้นเอาไปสี่พันครับ
แล้วก็เลยต้องพาลุงไปแจ้งความที่สพปากช่อง
นะพอวัยรุ่นคนนั้นรู้ว่าลุงไปแจ้งความ
ติดต่อมาลุงครับเออเดี๋ยวผมชำระให้ได้ไหม
คืนให้อาทิตย์ละพันได้ไหม กว่าจะครบอีกสี่พันผมขอใช้คืนให้ครั้งละพันดีกว่า ไม่ได้
บอกไม่ได้ ถ้าอยากได้ให้บอกกันดีแต่ทำแบบนี้ลุงไม่ยอม
ทีนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาฮะพันธุ์ตำรวจเอกมานพผู้ชงนะครับ
กับสภปากช่องก็สั่งให้ชุดสืบสวนไปจับกลุ่มวัยรุ่นคนนั้นดำเนินคดี
เจ้าตัวบอกว่าตอนลงทะเบียนให้ลุงทีแรกก็ไม่ได้คิดจะเอาเงินลุงหรอก
แต่ครอบครัวผมเองก็เดือดร้อนก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาอยากได้เงิน
วันนี้ตั้งใจไปหาเงินจากญาติพี่น้องมาคืนให้ลุงแต่สุดท้ายก็ถูกจับเสียก่อน

แรกเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะเอาเงิน ไม่ได้มีเจตนาจะเอาเงินแต่ว่า ความคิดชั่ววูบแล้วก็ เราไม่มีตังค์ เราไม่มีเงินแล้วแม่ซ่อมรถแล้วน้องชายโทรศัพท์พังแล้วก็ เลยเป็นเหตุผลที่ ทำให้ คือ
ความคิดที่จะเอาเนี่ยคิดก่อนแค่หนึ่งวันจะก่อเหตุ คิดก่อนหนึ่งวันก่อนจะก่อเหตุ
เดี๋ยวก่อนนะคือถ้าบอกว่าแต่แรกไม่ได้มีเจตนา
นั่นคือหมายถึงว่าคุณต้องช่วงคำว่าชั่ววูบคือกดเงินเห็นเงินตรงหน้าแล้วเอาไปเลย
แต่นี่คือผมคิดแค่หนึ่งวันก่อนก่อเหตุอันนั้นเรียกวางแผนแล้วค่ะ
นี่คือไตรตรองไว้ก่อนในทางกฎหมายนะ
แม่จะซ่อมรถน้องโทรศัพท์มือถือพังก็เลยอารมณ์ชั่ววูบจะเอาเงินเข้าไปอะไรแบบนี้
ภูมิกับสภปากช่องบอกว่าถึงแม้ผู้ต้องหารับสารภาพแล้วจะคืนเงินให้ลุงก็ตามแต่ความผิด
มันเกิดไปแล้วมันเป็นคดีแล้วคดีรักทรัพย์แล้วซึ่งยอมความไม่ได้
สุดท้ายติดคุกสิฮะนำตัวส่งฟ้องศาลเลยครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาไม่รอดนะครับ
คุณลุงเขาอาชีพเขาขายของคนจะได้แต่ละบาท
แล้วที่สำคัญนะ ได้เฉาก๊วยไปกินฟรีสิบถุงก็ได้เงินลงไปอีกสี่พันอะ
ก็คิดซะว่าลุงเขามีน้ำใจแล้วก็ให้ให้แม่ที่เอารถ
ไปซ่อมให้น้องที่มือถือพังได้กินกันแล้วกัน
แต่ว่าคนนี้ยังไงก็ต้องโดนนะคะคือฟังไม่ขึ้นเลยค่ะที่พูดมา
ตัวเองยังวัยรุ่นยังมีอวัยวะครบสามสิบสองอะนะ

แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่สาเหตุหรือเหตุผล
ที่จะทำให้คุณไปเบียดเบียนคนอื่นได้